เรื่องประสบการณ์ขนหัวลุกที่มันมากับน้ำ
คือผู้ชายคนหนึ่งนะคะรีบไงขี่รถจักรยานยนต์
แต่ก็ต้องทำเพื่อความปลอดภัยของตัวเองก็คือการสวมหมวกกันน็
พอสวมหมวกกันน็อกเบิ้ลรถออกเดินทางเท่านั้นแหละค่ะ
มีอะไรมากัดที่หูเขาเขาบอกมันแป๊บพอแป๊บปุ๊บมันตุบตุบตุบ

ปวดตามมาเลยนะคะเขาบอกว่ารถจักรยานยนต์เกือบล้มเลย
แต่พอหาว่ามันคืออะไรมันคือตะขาบค่ะ
ซ่อนอยู่ในหมวกกันน็อกดูคลิปค่ะ
ข้อยรู้ละ มันบ่แม่นแมงไม้ตอดข้อย

ขนลุก กัด หู โอ้โ ห

ใช่ความยาวประมาณห้าถึงหกเซนนะคะ
เขาไปแอบอยู่ตามซอกอะนะคะ
คือถ้ามองปกติก็จะไม่เห็นหรอก
จนกระทั่งรู้สึกว่าถูกกัดแล้วไปหาถึงรู้ว่าอยู่ในซอกมุม
ใช่แล้วเขาคือเขาจะออกมาหาความอุ่น

และตัวของมนุษย์คืออุณหภูมิที่มันอุ่น
เขาก็เลยออกมาแล้วพอเขามาเจอปุ๊บเขากัดเลย

โอ้โหน่ากลัวมากนะคะ

โพสต์คลิปประสบการณ์สยองหลังจากที่ใส่หมวกกันน็อก
แล้วทีนี้ค่ะแป๊บขึ้นมา
เขาบอกเอ๊ะแมลงกัดหรือเปล่ามันแป๊บมาเนอะ

แต่หลังจากนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ไม่เคยชินเลย
เพราะมันปวดตุ๊บตุ๊บตุ๊บตามมา

ถอดหมวกกันน็อก หรือ ดูสิเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ

โดยเปิดไฟฉายที่ด้านหลังโทรศัพท์มือถือ
เจอเลยค่ะตะขาบค่ะ
ซ่อนอยู่ในหมวกกันน็อกเขาบอกขนลุกสู้เลย
ยาวประมาณสักห้าถึงหกเซนติเมตรได้นะคะ

ให้เป็นอุทาหรณ์กับสิงห์นักบิดหรือว่าคนทั่วไป
ระมัดระวังหน่อยเวลาที่จะสวมหมวกกันน็อกนะคะ
สละเวลานิดนึงค่ะตรวจสอบดูนะคะ
เพราะคุณอาจจะได้รู้ว่ามันมีอะไรซุกซ่อนอยู่
ซึ่งตัวเขาเนี่ยเคราะห์ดีไม่ได้แพ้พิษตะขาบ
ก็แค่บวมเฉยไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ช่วงนั้นปวดมากแต่ตอนนี้บวมนะคะ
อาการดีขึ้นแล้วนะคะเขาบอกว่าหลังจากนี้ไป

คือถ้าเกิดมันอยู่อย่างนี้เราจะเห็นไหมล่ะ

แล้วคนที่ขี่รถจักรยานยนต์หมวกกันน็อกเนี่ย
ขึ้นมาสวมเนี่ยโดยเฉลี่ยวันละสองครั้งถึงสามครั้ง
ปีนึงเนี่ยเอาคูณสามเข้าไปกี่พันครั้งอะคะ

ตอนนี้คุณผู้ชมหลายท่านเริ่มมาดูเฮ้ยหมวกเรามีตะขาบด้วย
เอาไปหยิบดูนะคะแล้วเวลาหลังจากใช้เสร็จเนี่ยเก็บยังไงเนี่ย
คงจะต้องมาดูกันอีกทีนึงนะคะจะได้ปลอดภัยนะคะจากสัตว์เลื้อยคลานเหล่านี้